เรื่องของสัตว์ยังอยู่ที่เรื่องของสัตว์ค่ะ

พามาดูลูกพยูน
ลูกพยูนไม่ได้อยู่กับแม่พยูนนะ
ไม่รู้ว่ามันหลงจากแม่หรือว่าแม่มันตายแล้ว
แต่ว่าภาพที่จะเอาให้ดูน่ะน่ารักมากจริงคุณผู้ชม

ลูกพยูนกับลุงเต่าเขาอยู่ด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมห้ามละสายตาจากข่าวนี้จริงนะ

ธรรมดาเห็นพยูนก็ยากอยู่แล้ว

ถ่ายมุมสูงเหมือนกับเขาคลอเคลียร์กันอยู่อะคุณ
แล้วเอ๊ะทำไมสัตว์ต่างสายพันธุ์ถึงมาอยู่ด้วยกันได้แบบนี้
แต่เอาจริงทะเลก็สีสวยเหลือเกินนะคุณ

หลายคนมองว่าเออมันก็แปลกแหละเป็นสัตว์สองประเภทมาอยู่ด้วยกัน
แต่พอฟังเรื่องราวแล้วมันมีความน่ารักจริง

เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการทางทะเลหลายท่านเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศักดิ์อนันต์ปลาทองอาจารย์ธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ที่มอเกษตรเนี่ย
บอกว่าไงรู้ไหมเจ้าพยูนน้อยตัวนี้ หลงกับแม่มา
แล้วมันต้องอยู่ตัวเดียวอะครับธรรมชาติของลูกพยูนเนี่ยนะ
เขาต้องหาสัตว์ใหญ่เข้าไปอยู่ด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
พยูนเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือน้ำเนี่ยเป็นระยะระยะ
ก็คือลอยตัวเหนือแม่ป้องกันพวกพยานอันตรายต่างค่ะ
เหมือนต้องมีแม่คอยดูแลนะแล้วเต่ามันตัวใหญ่กว่า
จริงคือลุงเต่าตะหนุตัวนี้เขารับเจ้าพยูนตัวนี้ไปดูแลค่ะ
จริงพูดก็พูดเต่าก็ประสบการณ์เขาก็สูง
ช่ำชองเขาก็เชี่ยวชาญพื้นที่ถูกไหม
รู้ว่าตรงไหนปลอดภัยรู้ว่าตรงไหนมีแหล่งอาหาร
แล้วเวลาลูกพยูนน้อยมาอยู่กับเต่าเนี่ยเขาก็เรียนรู้ไงว่า
อันนี้กินได้นะอันนี้ห้ามกินนะ

คือภาพนี้แปลกมากเลยนะคุณผมหนึ่งคนแล้วที่เป็นนักดำน้ำ
ธรรมดาจะหาเต่าก็ยากหาพยูนเจอก็ยาก

เต่าส่วนใหญ่จะดำน้ำลึกไม่ค่อยโผล่ขึ้นมาแบบนี้คุณ
พอโผล่ขึ้นมาแล้วคอเคลียร์กันแบบนี้หายากจริง
จริงแล้วถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเจอซากแม่พยูนตายสองซากไง
ตอนปลายปี หกห้า ทีนี้ทางโครงการอนุรักษ์พันธุ์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช
ซึ่งก็รวมถึงกองทัพเรือแล้วก็หน่วยบัญชาการ
สงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการเนี่ยนะคะเขาก็บินโดรน

กลัวไงว่าจะมีซากพยูนตายอะไรอีกหรือเปล่า
ปรากฏว่านี่ตอนบินโดรนสำรวจค่ะ
ก็เจอคลิปนี้ลูกพยูนถ่ายเอาไว้ได้

แล้วพอเรื่องแชร์ไปในโลกโซเชียลเนี่ยคนเขาก็พูดถึงนะคะ
ล่าสุดทางผู้สำรวจตั้งชื่อน้องพยูนตัวเมื่อกี้นะ
ชื่อว่าน้องตานเพราะพบที่อ่าวดงตาน
ถูกต้องแล้วหนึ่งในอาสาสมัครบอกกับไทยรัฐทีวี
คุณบีค่ะคุณบีเป็นอาสาสมัครบอกว่าดีใจมาก
ที่น้องพยูนแข็งแรงแล้วตามเนื้อตามตัวเนี่ยดูว่าเอ๊ะ
ผ่านแบบสมรภูมิมาเยอะหรือเปล่ามีรอยแผลอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าไม่มีแปลว่ามันไม่ได้เจออันตรายมา
มีแค่รอยขูดนิดนึงที่หางคุณ
ทีนี้ทางโครงการเองโครงการอพสทกองทัพเรือ
ก็เชิญนักวิชาการที่เขามีประสบการณ์เรื่องการสำรวจพยูนเข้าไปดูในพื้นที่หน่อย
เพราะว่าอย่างน้อยจะได้ดูแลว่าจะทำยังไงดูแลน้องพยูนตัวนี้

ให้เขาอยู่กับเต่าแบบนี้ก็อาจจะไม่ใช่นะ
ใช่แต่สิ่งที่เราทำได้นะเราเป็นนักท่องเที่ยวอะ
เราก็ไม่ทิ้งขยะไม่ไปวางอวน
หรือว่าเรือเร็วที่ขับแถวนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องพยูนด้วย
เพราะว่าบางทีพยูนมันเจอใบพัดเรือ
แล้วการแบบนี้มันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พยูนตายเหมือนกัน
ใช่นะฮะนี่ทะเลสัตหีบนะ
ใครไม่เคยไปสัตหีบไม่รู้ว่าทะเลสวยขนาดนี้ต้องไป
สัตหีบเป็นอีกจุดหนึ่งในการดำน้ำที่สวยมากของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ